เป็นคดีที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยนักนะคะ ลูกสาวแจ้งความจับพ่อค่ะ
เพราะว่าฝากแมวของตัวเองเนี่ยคือเป็นคนรักแมวเลี้ยงแมว
แล้วก็ฝากแมวให้พ่อเลี้ยงแต่พ่อจะเอาแมวไปปล่อย
และสุดท้ายแมวถูกรถชนตายค่ะนี่ก็เป็นคดีที่ลูกสาวฟ้องพ่อ
ให้ดำเนินคดีกับพ่อของเธอนะคะให้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับพ่อของเธอ
โดยบอกว่าพ่อขโมยแมวของเธอชื่อฮาชิอายุเจ็ดเดือนไปปล่อยทิ้ง
ทำให้ถูกรถชนตายเธอเกรงว่าถ้าไปแจ้งความด้วยตนเอง
ตำรวจจะให้ไกล่เกลี่ยแต่เธอบอกว่าเธอก็รับไม่ได้กับการกระทำนี้
ต้องการให้พ่อได้รับโทษในผลกรรมที่ทำไว้ค่ะ ผู้ที่เป็นลูกเนี่ยนะคะ
บอกกับทีมข่าวเราบอกว่าที่ไปแจ้งความเพราะอยากให้พ่อรู้ในสิทธิของคนอื่น
ไม่ใช่เป็นพ่อแม่แล้วทำอะไรก็ได้แล้วเธอไม่ได้ทิ้งแมว
เอาไปฝากเลี้ยงนะที่สำคัญก็ได้พูดคุยกับแม่แล้ว
ซึ่งก็ยินยอมค่ะซึ่งเบื้องต้นแจ้งความไว้ที่สพบังละมุง
ร้อยเวรบอกว่าเธอไม่สามารถแจ้งเองได้
เขาแบบคิดถึงแบบสิทธิของแบบของคนอื่นบ้างค่ะ
แบบว่าไม่ใช่ว่าแบบเป็นพ่อแม่เขาจะทำอะไรก็ได้ในสิ่งที่เขาอยากจะทำ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูไม่ได้ทิ้งแมวแบบว่า
เหมือนทิ้งคว่างๆให้เขาเลี้ยงเลยหนูแค่เอาไป
ฝากไว้แล้วแม่ก็โอเคแล้วเพราะว่าแม่
หนูเขาเป็นคนจ่ายค่าใช้จ่ายทุกอย่างในบ้าน
อยู่แล้วแล้วหนูก็แอบช่วยแม่บ้างอะไรประมาณเนี้ยค่ะเขาไม่ได้จ่ายอะไรอยู่แล้วแม่หนูก็เลยแบบเหมือนมีสิทธิ์ว่าเออจะเอาแมวไว้ที่บ้านก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปดูทางฝั่งคุณพ่อบ้างค่ะคุณพ่อเนี่ยอายุหกสิบเก้าปีนะคะ
ก็ชี้แจงบอกว่าลูกเนี่ยเอาแมวมาฝากเลี้ยง
แล้วเขามีอาชีพขายลูกชิ้นคุณนัทพงศ์แมวตัวนี้ก็จะคอยรบกวนและกัดลูกชิ้นหลายครั้งเลย
ขายของก็ไม่ค่อยดีนะคะพอแมวมากัดลูกชิ้นก็เลยโมโหจะเอาไปปล่อย
พาขึ้นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างไปปรากฏว่าแมวเนี่ยกระโดดลงจากรถ
ก็เลยทำให้ถูกรถคันอื่นชนค่ะตอนแรกจะพาแมวไปหาหมอ
แต่ว่าแมวตายก่อนก็เลยเอาไปทิ้งข้างทาง
ไม่กล้าเอากลับบ้านเพราะว่ากลัวภรรยากับลูกด่านะคะ
แต่พอลูกรู้เรื่องก็มาต่อว่าแล้วก็ไปแจ้งความ
พ่อบอกว่ารู้สึกเสียใจนะคะแต่ก็ไม่โกรธลูกค่ะ
กวนผมเรื่อยใช่ไหม อืม
ผมก็เลยมาทำเคยทำลูกชิ้นตรงนี้ครับ
พอดีมอไซค์ตามหลังมาก็ทับครับ
ครับ มันก็มา เอาเรื่องกับเราอย่างนี้
มันก็เสียใจครับ แต่ก็ไม่โกรธ
หรือว่าเขาจะเอาเรื่องเราก็ช่างเขา
พ่อถูกลูกแจ้งความนะคะเมื่อคืนนี้ตำรวจก็เรียกพ่อไปสอบสวน
ก็ใช้เวลาไม่นานแล้วก็อนุญาตกลับไปนะคะ
คดีนี้มองอีกมุมหนึ่งก็เป็นความรู้เพราะเราไม่ค่อยเห็นบ่อยนะคะ
เขาเรียกกันว่าเป็นคดีอุทธลุมนะคะ
คดีอุทลุมเนี่ยก็คือลูกฟ้องพ่อแม่ปู่ย่าตายายใน
ในความเป็นจริงนะตำรวจเขาบอกว่าตามกฎหมาย
คดีลูกฟ้องพ่อแม่ไม่ว่าจะแพ่งหรืออาญาถือเป็นคดีอุทลุม
จะฟ้องพ่อแม่ปู่ย่าตายายทวดหรือชวด
หรือที่สืบสายโลหิตโดยตรงของตนเองฟ้องไม่ได้นะ
แต่ถ้าจะฟ้องที่บุพการีของตนจริงก็ต้องร้องขอให้อัยการเป็นผู้ฟ้องคดี